จังหวัดชายแดนใต้คนร้ายลอบวางระเบิดรถสายตรวจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเจ็บหนึ่งครับ
โอ้โหบึ้มสนั่นเลยฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม้แก่นอยู่ในจังหวัดปัตตานีแต่แล่นผ่านในพื้นที่ของนราธิวาส
พอดีนี่คือหมู่หนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่ง
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เคราะห์ดีมากฮะ

รถพลุนขนาดนั้นยางแตกขนาดนี้

แต่มีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือชาวบ้านฮะ

อาจจะมีการลงมาก่อเหตุสังหารซ้ำ
แต่เรื่องนี้เจ้าหน้าที่สามารถขับรถฝ่าไปได้

เหตุการณ์นี้จังหวัดนราธิวาสครับ